พาคุณผู้ชมไปดูร้านขายสารพระภูมิ
เอ้าสารพระภูมิถูกเหมาไปห้าหลังพังเละ

คนหนึ่งนอนหลับอยู่คากองสารพระภูมินั่นนะคะเลย
ต้องรีบโทรแจ้งตำรวจสพบางปะกง

ขึ้นค่ะ
มายังไงอะ มายังไงอะ มอเตอร์ไซค์ แล้วไปกินเหล้าที่ไหนมาป่ะ
มาใช่ไหม เป็นยังไงมันมาเนี่ยเนี่ยกระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์ จำไม่ได้เลย จำได้ไหม จำไม่ได้เลยนะ โอ้เสียหาย
มันผสมกันทั้งเมาทั้งง่วง
ผสมกันนะคะคือเพิ่งขี่มอไซค์กลับจากไปกินเหล้ากับเพื่อน
แล้วหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้เหมาสารพระภูมิเข้าไปห้าหลัง

ภัยบอกเดี๋ยวส่งโรงพยาบาลทำแผลสั่งเมาแล้ว